ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะก็เป็นเหตุการณ์ในงานแต่งงาน
แต่กลายเป็นว่าอาสาสมัครตำรวจบ้านนะคะ
ที่เขาไปทำงานดูแลความเรียบร้อยภายในงานแต่งงานนี้ทะเลาะกันเอง
กลายเป็นทะเลาะกันเองแล้วก็ยิงใส่นะคะ
ยิงใส่กันจนทำให้เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บไปหนึ่งค่ะ
ตายหมดแล้วตอนนี้ก็ได้ เอาข้าวไหม เอาขามันออกก่อนเนี่ย มัดขามัดขา เมางี่เง่าชิ มันมุงหลายมันหายใจไม่ออก ผู้ดีก็ดีผู้บ่ดีก็บ่ดี
หกสิบสามปีอาสาสมัครตำรวจบ้านนะคะ
ชักปืนขนาดจุดสามแปดยิงอาสาสมัครตำรวจบ้านด้วยกัน
เสียชีวิตไปหนึ่งคนคือนายชูจิตถูกยิงเข้าใต้ชายโครงซ้าย
มีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนคือนายสมพรถูกยิงเข้ากลางหลังอาการสาหัส
และทั้งสองคนเป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืน ยี่สิบเก้า ธันวาคมก็คือเมื่อคืนนี้นะคะ
บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุเขากำลังจัดงานแต่งงาน
นายสมพรคนเจ็บ นายชูจิตคนตายและนายอุทัยผู้ก่อเหตุ
เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านทั้งสามคน
ก็รับงานมาดูแลในงานแต่งงานดูแลความเรียบร้อยดูแลความปลอดภัย
แล้วก็ไปร่วมงานด้วยแต่คุณผู้ชมคะไปดูแลความเรียบร้อย
แต่อาสาสมัครตำรวจบ้านเขาก็ดื่มสุราในงานแต่งงานด้วย
ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงงานเลี้ยงตอนเย็นทุกคนกำลังสนุกกันเลยร้องเพลงกัน
นายสมพรคนเจ็บและนายชูจิตคนตายกำลังเดินออกไปปัสสาวะ
นายอุทัยคนก่อเหตุชักปืนจุดสามแปดยิงกลางหลังนายสมพรจนล้มลง
นายชูจิตผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนไปห้ามนะคะคนห้ามคือคนที่ถูกยิงตายนะคะ
แต่ถูกนายอุทัยเนี่ยยิงสวนเข้าชายโครงซ้ายนายชูจิตคือล้มลงกับพื้นแล้วนิ่งไปเลย
ชาวบ้านก็ช่วยกันควบคุมตัวนายอุทัยผู้ก่อเหตุเอาไว้ค่ะ
เอ่อคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้
คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศในงานหน่อย
โต๊ะเก้าอี้เวทีก็ต้องจัดเก็บ
ชาวบ้านก็ชี้ให้ดูคราบเลือดในพื้นที่
ชี้ให้ดูจุดที่นายชูจิตถูกยิงตาย
จุดที่นายสมพรถูกยิงบาดเจ็บสาหัส

ทีมข่าวของเราได้คุยกับพยานที่เข้าไปแย่งปืนจากผู้ก่อเหตุค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่านายชูจิตผู้เสียชีวิตและนายอุทัยผู้ก่อเหตุ
เขาเป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านชุดเดียวกัน
แต่ทั้งคู่ไม่ถูกกันนะคะ

ตัวผู้เสียชีวิตคิดว่าผู้ก่อเหตุมายุ่งกับเมียตัวเอง
ทำให้ทั้งคู่ไม่ถูกกันแล้วไม่ถูกกันมานานแล้ว

แต่ต่างฝ่ายแยกวงกันดื่มเหล้าค่ะ
แต่รับงานมาดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยในงานแต่งงานงานเดียวกัน
แต่รู้ว่าไม่ถูกกันเอาแยกโต๊ะ
ทีนี้ผู้เสียชีวิตกับเพื่อนจะออกไปปัสสาวะพี่อุ๋ย

ใช่ไงใช่ค่ะดูสิ

ผู้ก่อเหตุเห็นเดินตามไป
เนี่ยภาพขวามือคือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เดินตามไปแล้วยังไงเดินตามไปแล้วยิงเลยค่ะ

ไปกำเอาปืนในมือผู้ก่อเหตุเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่
ตอนนั้นเพิ่นขัดขืนอยู่บ่ เพิ่นก็ขัดขืนแต่ก็
ผมเพิ่นบอกคันแล้วเพราะว่าเพิ่นตัวน้อยผมก็กำมือเพิ่นกำปืนรวบใส่

ทีมข่าวของเราไปตามหาทางฝั่งของผู้เสียชีวิตค่ะ
วันนี้ญาติได้นำร่างของนายชูจิตไป
เราได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต

สามีเธอกับนายอุทัยผู้ก่อเหตุมีปัญหากัน
สองสามปีก่อนเธอยอมรับเลยว่าเธอเคยแอบคุยกับนายอุทัยผู้ก่อเหตุจริง
แต่เลิกคุยไปนานแล้ว สามียังโกรธอยู่ยังไม่จบยังระแวงคิดเล็กคิดน้อยมาตลอด
เธอเองเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด

ไม่ได้ต่ออายุบัตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
คือผู้ก่อเหตุนายอุทัยประพฤติตนไม่เหมาะสมในพื้นที่
สพภูเวียงก็เลยไม่อนุญาตต่ออายุบัตรให้
แต่กลายเป็นก็ยังรับงานไปดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยอะไรอย่างนี้

เหตุการณ์นี้ตัวผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าลงมือยิงจริงยิงทั้งคู่เลย
ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพกลัวจะไม่ปลอดภัย
ตำรวจควบคุมตัวนายอุทัยผู้ก่อเหตุส่งฟ้องศาลจังหวัดที่ชุมแพนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าและความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
คัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ
คือบางทีชาวบ้านเขาก็ไม่รู้หรอกว่ายังเป็นหรือไม่ได้เป็นแล้วใช่ไหม
คือเคยเป็นเป็นอดีตอย่างนี้ค่ะชาวบ้านเขาก็คิดว่าอ้าวก็เป็นอาสาตำรวจ
ก็นำไปสู่การพกปืนได้ด้วย ซึ่งซึ่งความจริงก็เนี่ยก็โดนข้อหาไป ค่ะ